มาสักการะบูชามาขอเปิดทางให้ตามหาพบลูกชายนายสุเมธ
นายปีชารักษาภักดีพลทหารเรือปืนที่ติดอยู่ในแม่น้ำแห่งนี้
หรือที่ไหนก็ได้ขอให้เทพเทวดาพร้อมทั้งเตมียคงค่า
พระภูมิเจ้าที่เปิดที่เปิดทางให้เห็นลูกซ้ายผู้ขายขึ้นมา
ทั้งหลายก็ได้เอาสาธุพ่อแม่มาเหมือดมาเหมือดพี่น้องมารอรับลูกแล้วเด้อลูกเด้อขึ้นมาเด้อลูกเด้อ
วันนี้มีครอบครัวและญาติของผู้เสียชีวิตและผู้สูญหายมาประสานขอความช่วยเหลือ
มารอคอยอย่างมีความหวังกันตั้งแต่เช้าค่ะ
ต่างมีความเชื่อว่าจะทำพิธีเปิดฟ้า

ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณริมหาดนะคะ
เพื่อขอให้ทีมค้นหาเจอผู้สูญหายให้เร็วที่สุด
ทีมข่าวได้คุยกับญาติของผู้สูญหาย
คือพลทหารปรีชารักษาภักดีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
มีทั้งคุณพ่อคุณแม่และพี่สาวเดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่น
เพื่อรอติดตามข่าวสารตลอดทั้งวัน
คุณแม่ค่ะนางทองสินอายุสี่สิบ
แม่บอกว่าลูกชายเพิ่งจะสมัครเข้ามาเป็นทหารเรือ
เพราะอยากเป็นทหารเรือเหมือนกับคุณพ่อในอดีต
ครั้งนี้เพิ่งจะออกเรือเป็นครั้งแรก
ลูกชายจะออกเรือโทรศัพท์ไปแจ้งข่าวให้ทางบ้านทราบ
แม่ก็อวยพรขอให้ลูกชายปลอดภัย
เช้าวันถัดมาลูกชายโทรศัพท์เข้ามาในกลุ่มไลน์ของทางครอบครัว
บอกว่าคลื่นลมแรงมากหัวเรือเริ่มเอียงใกล้ล่ม
แม่เป็นห่วงลูกมากนะคะแต่แม่เชื่อว่าลูกชายจะปลอดภัย
เพราะมั่นใจว่าในเรือต้องมีอุปกรณ์ความปลอดภัยที่หนาแน่น
ตอนนี้ก็ยังเชื่อมั่นว่าลูกชายปลอดภัย
ขอให้มีปฏิหารเพราะลูกชายว่ายน้ำเก่งมาก

ค่ะ น้องสิเข้าเวรคิดว่าน้องว่านอนหู
แม่ หัวเรือหัวเรือ

พี่สาวกับแฟนได้รับพ่อกับ
คุยน้ำอีหลาก็เป็นแม่คนนึงคือกัน

ก็คุยกับคุยกันกับพี่สาวกับน้องน้อยได้คุยหน่อย
อยจ้ะแล้วก็ติดต่อบ่ได้
ส่วนพี่สาวของพลทหารปรีชาค่ะนางสาวสุวรรณภา

น้องชายวีดีโอคอลเข้าไปในกลุ่มไลน์ของครอบครัว
ตอนแปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที
น้องชายบอกว่าเจอปัญหาคลื่นลมแรงหัวเรือเริ่มเอียง
วีดีโอคอร์เนี่ยค่ะน้องชายหันกล้องไปถ่ายบรรยากาศในเรือด้วยนะคะ
เห็นเลยว่าข้าวของต่างถูกแรงคลื่นซัดจนกระจัดกระจาย
ตอนนั้นเป็นห่วงน้องชายมากแต่หลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย
มารู้ข่าวในช่วงค่ำว่าเรือหลวงสุโขทัยอับปางกลางทะเลอ่าวไทย
ก็พยายามติดตามข่าวว่าน้องชายจะเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตหรือไม่
แต่ก็ยังไม่มีข่าวดีมาจนถึงตอนนี้
แต่สิ่งที่คาใจก็คืออยากจะได้คำตอบจากกองทัพเรือค่ะ
ทำไมให้เรือออกในวันที่เกิดพายุฝนฟ้าขนอง
หลังจากเรือเริ่มเอียงตั้งแต่เช้าน้องชายวีดีโอคอลไปตั้งแต่แปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที
ทำไมกว่าจะขอความช่วยเหลือคือช่วงค่ำ
ทั้งที่มันเห็นสถานการณ์ไม่ดีอยู่แล้ว
ทำไมไม่ประสานงานขอความช่วยเหลือตั้งแต่ต้น
ทำไมไม่วนเรือกลับไปเข้าฝั่งที่เดิมค่ะ
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับพี่สาวของจ่าเอกจักรพงศ์ภูลผลนะครับ
เป็นหนึ่งในกำลังพลที่เสียชีวิตนะฮะ
หลังจากที่ศูนย์หายไปก่อนแล้วก็พบว่าเสียชีวิตนะครับ
พี่สาวบอกว่ามาจากสุราธานีนะครับเพื่อมาพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
เนื่องจากศพที่พบเนี่ยใส่เสื้อฝึก ชื่อจ่าเอกจักรพงศ์
แต่จากที่เจ้าหน้าที่ให้ดูรูปร่างของผู้เสียชีวิต
พี่สาวบอกว่ามันค่อนข้างขัดแย้งกับอัตลักษณ์ของน้องชาย
เจ้าหน้าที่เนี่ยถามว่าน้องชายดัดฟันไหม ผ่าตัดไหม
แต่น้องไม่เคยดัดฟันไม่เคยผ่านการผ่าตัดด้วย
แล้วปกติน้องชายจะใส่แหวนตะไข่อยู่ที่มือ
แต่ในศพที่เจอไม่มีแหวนที่คอไม่มีสร้อยหลวงปู่ทวด
ที่น้องชอบใส่เพราะแม่ให้ไว้
แล้วดูลักษณะทางกายภาพเนี่ย เหมือนกับว่าเป็นคนที่มีอายุมากกว่าน้องชายด้วย
จึงเป็นไปได้หรือไม่ที่จะมีคนอื่นเอาเสื้อของน้องชายไปใส่
เสื้อที่เจอเนี่ยก็เลยเป็นชื่อของน้องชาย
ไม่ใช่คือเราเลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็กไง แล้วก็ เขาจะมีรอยตำหนิตรงหัวไหล่ข้างขวา แต่เมื่อกี้รูปมันไม่ชัดนะ มันไม่ไม่เห็นเท่าไหร่ แล้วพวกนาฬิกาสร้อยอะไรยังไงบ้าง ใส่สร้อยแหวนก็ไม่เห็นมีปกติมันจะใส่แหวน แล้ว ไม่ไม่เคยผ่าตัด เขาถามว่าน้องเคยผ่าตัดไหม
คือคำถามที่เขาถามคือมันเราเอกใจไง
น้องเคยผ่าตัดไหมไม่เคยบอก ไม่เคยดัดฟันด้วย
คือเรื่องแหวนกับสร้อยอาจจะหลุดอาจจะหายได้ใช่ไหม
เรื่องเสื้อก็ไม่แน่ใจว่าจะมีสลับหรือว่าสวมใส่อะไรกันยังไง
เอาเป็นว่าทางเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าถ้าดูจากอัตลักษณ์ต่างแล้วยังไม่มั่นใจเนี่ย
ก็ต้องรอผลการตรวจดีเอนเอซึ่งคาดว่าจะมาออกมา
ก็อย่างน้อยใช้เวลาอีกประมาณ สองสาม วันนะครับ
เพื่อยืนยันว่าใช่จ่าเอกจักรพงศ์ภูลผลหรือไม่
โดยทางพี่สาวจะกลับไปรอผลเนี่ยที่สุราชธานีนะฮะเพื่อรอฟังข่าวนะครับ
ขณะที่ภรรยาของพันธาเอกจิรวัตรนะครับเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ประกาศว่า
เป็นหนึ่งในหกรายชื่อ ผู้ที่ถูกค้นหาพบแล้วก็เสียชีวิต
ซึ่งเธอบอกเธอดูรูปถ่ายแล้ว ก็เชื่อว่าคือสามี
แล้วก่อนจะเกิดเหตุเพิ่งทะเลาะกับสามีนะครับ เลยไม่ได้คุยอะไรกันเลย
จนสามีเนี่ยบอกว่าต้องลงเรือแล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นคิดว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
คงไม่มีใครอยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

พี่เขาไม่ค่อยลงเรือปกติเขาก็

เขาก็เป็นคนที่เซฟตัวเองเรื่องอากาศเรื่องอะไรหลายอย่าง
คือเขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมาก

อาจจะเป็นที่ว่าเขา

จากนี้คือก็ต้องรอทางกองทัพเรือประสานมา
ว่าหลังจากการชันสูตรเสร็จแล้วก็

ไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่บ้านเกิด

จากงานรายงานล่าสุดนะครับ
พบว่าไม่ใช่หนึ่งในหก
ศพนะฮะไม่มีชื่อของพันธาเอกจิรวัตรนะครับ
แต่เป็นพันธาเอกสมเกียจหมายชอบ
เป็นการยืนยันจากการตรวจสอบลายนิ้วมือ
ของกำลังพลที่เจอศพนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ได้โทรกลับไปแจ้งญาติแล้วนะฮะ
ว่าพันธาเอกจิรวัตรณขณะนี้ถ้าสถานะก็คือ

ยังเป็นหนึ่งในยี่สิบสามของผู้ที่ศูนย์หาย
ซึ่งก็ต้องทำการค้นหาอย่างมีความหวังกันต่อไป
แล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราได้มีโอกาสลงเรือกับกรมทรัพยากรทางทะเลนะคะ
เพราะว่าได้ข้อมูลมาว่าไปเจอทุ่นสีส้มกลางทะเลเป็นกลุ่มก้อน
ขณะที่เรือหลวงนเรศวรก็ไปเจอแพยางชูชีพลำหนึ่งถูกคลื่นซัดกลางทะเล
แต่ไม่เจอผู้ประสบภัยนะคะ
คือช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้ค่ะ
แล้วไปเจอเรือแพร่ชูชีพลำหนึ่ง
ลักษณะถูกคลื่นซัดพังเสียหาย
แต่ไม่มีใครบนเรือแพยางนี้ค่ะ
จากการสำรวจมีแค่รองเท้าแตะ เจ้าหน้าที่ลากขึ้นมาบนเรือเพื่อตรวจพิสูจน์
และนี่คือแพรยางชูชีพของเรือหลวงสุโขทัยจริงๆนะคะ หรือฮะ
คงโดนกระแสคลื่นลมแรงอะค่ะพี่อุ๋ยทำให้พัด
เรือแพยางแตก แล้วไม่เจอใครบนเรือเลย โอ้โห อ่า
ทีมข่าวของเราลงเรือกับกรมทรัพยากรทางทะเลนะคะก็มีข้อมูลว่า
ชาวบ้านในพื้นที่บริเวณเกาะทะลุไปเจอทุ่นสีส้ม
ลอยอยู่กลางทะเลเป็นกลุ่มก้อนก็แจ้งไปที่กองทัพเรือ
แต่พอไปตรวจสอบแล้ว พบว่าส่วนจุดส้มที่ชาวบ้านเห็น
ไม่ใช่เสื้อชูชีพของผู้ประสบเหตุค่ะ
พิกัดดังกล่าวห่างออกไปจากท่าเรือบางสะพาน
ใกล้เกาะทะลุระยะทางสิบไมล์ทะเลหรือสิบหกกิโลเมตร
จากการสังเกตจุดนี้คลื่นลมแรง
ก็ตอนที่ทีมข่าวของเราอยู่บนเรือ

ไปตามคลื่นเป็นระยะระยะนะคะ

ผู้สูญหายนะคะในบริเวณดังกล่าวค่ะ
อื้อหือดูสิฮะ